เหตุการณ์นี้ค่ะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์ภาพเอาไว้อะค่ะ
บอกว่าให้ชาวเน็ตช่วยตามหาผู้หญิงคนนี้ให้หน่อย
ผู้หญิงคนนี้อยู่ข้างบ้านใช้ปืนยิงป้าของเจ้าของโพสต์อะ
อาการสาหัสอยู่ไอซียูนะคะสาเหตุเป็นปัญหาเรื่องของที่ดิน
นี่ผู้หญิงคนนี้ที่เขาโพสต์ให้ตามหานะคะครับนางสาวโสรัตดาสายทอง
อายุประมาณสี่สิบ ใช้ปืนเก้ามิลลิเมตรยิงนางปรานีไข่ศรีนวลอายุหกสิบ
ซึ่งเป็นป้าของเจ้าของโพสต์ค่ะ แล้วก็ขับรถ ครับ
ทะเบียนกไก่บใบไม้สามห้าสองศูนย์นครปฐมหนีไปเลย
ป้าเนี่ยยังอยู่ไอซียูนะคะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่นครปฐม
เราก็เลยส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าให้ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ในพื้นที่หมู่เก้าซอยอู่สิงอำเภอเมืองนครปฐม
ทำให้ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
นางปรานีกับญาติและเพื่อนบ้านเขาก็นั่งกันอยู่หน้าบ้าน
นั่งคุยกันเป็นเหมือนกับโรงจอดรถนะคะ
นางสาวโสรัตดาคนก่อเหตุเนี่ยวิ่งมาจากบ้าน
ถือปืนมาด้วยคือเตรียมการมาเป็นอย่างดี
คือแบบเอาปืนมาเลยอะ แล้วก็เรียกนางปรานีให้ออกไปคุยกัน
ปรานีก็ยอมเดินออกไปคุยนะ แต่ว่าทีเนี้ยพอคุยกันแล้วเนี่ย
ทะเลาะกันเสียงดังค่ะ นางสาวโสรดายิงใส่นางปรานีเลยนัดหนึ่ง
คือเหมือนกับตั้งใจยิงเข้าที่หน้าอกเลยนะคะแต่ กระสุนไปโดนสะโพก
ทีนี้ตัวคนเจ็บเนี่ยก็รวบรวมสติพยายามจะวิ่งตาม
แต่วิ่งตามไม่ทัน ก็ล้มลง ตัวคนก่อเหตุก็ขับรถหลบหนีไป
แล้วก็เดี๋ยวเดียวทางฝ่ายนู้นเขาก็ปีเข้ามากระโดดวิ่งมาเลย
เอาก้อนหินมาปลาปลาแล้วไม่โดนหรอกจังหวะเกือบจะโดนพี่สาว
ทางฝ่ายคนเจ็บก็ปลาย้อนกลับไป

ก็ทางนู้นก็เตรียมการมาเรียบร้อยแล้ว
ฝาปืนมา เตรียมการจะยิงกะเล่นตรงหน้าอกเนี่ย
เพราะจังหวะมันพลาดห้ามกันยึดกันอยู่
เลยพาดไปโดนตรงช่วงระหว่างเอวเนี่ย
ก็พอดียึดกันไปยึดกันมา
ก็นู้นไปเซล้มตรงนู้น
แล้วจะไปฟุบกันอีกทีก็ต้องรอยเลือดตรงนู้น

จะไปคุยกับเขาแต่พกมีดไปด้วยไอ้พกปืนไปด้วยขออภัยเนี่ย
นางสวรัสสุวรรณสินหลานสาวของคนเจ็บอะค่ะ
บอกว่าตัวนางสาวโสรดาเช่าบ้านอยู่ที่ปากทางเข้าบ้าน

ก็มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาตลอด
เพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยคิดว่าทางครอบครัวไปลุกล้ำที่ดิน
ให้ทางที่ดินมาวัด มาปักหมุด
แล้วก็มีข้อความแบบหากล้ำพื้นที่เข้ามามีเรื่องแน่อะไรแบบนี้
หลานสาวคนเจ็บบอกว่าจริงแล้วครอบครัวของเธอ
อยู่กันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าค่ะ
ก่อนที่นางสาวโสรดาคนนี้จะเข้ามาเช่าบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ
มีโฉนดที่ดินชัดเจนเขาอยู่กันมาก่อน
ปีก่อนเคยมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาแล้วนะคะ
จนตัวคนก่อเหตุนางสาวโสรัตดาเนี่ยทำป้ายใหญ่เบอร์เลอร์เลย
ห้ามบุกรุกเนี่ยติดเอาไว้
มีป้ายดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมาติดไว้อย่างนี้
ของตึกเขาเนี่ยระยะหมุดมาแค่ตรงนี้อันนี้คือท้ายตึก
แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยลากจากตึกเขามาก็จะอยู่ประมาณกลางถนนเป็นที่ของเขา
แล้วเราก็ถามว่าแล้วที่ส่วนของเราที่เรามีแหลมออกมาอยู่ตรงไหน
เขาก็บอกว่าให้เราวัดต่อจากหมุดตรงที่เขาวางไว้
ออกมาประมาณสองเมตรกว่าหรือสองเมตร
เราไม่รู้เพราะว่าเราดูโฉนดไม่เป็น

หมุดเนี่ยหรือเสาหินเนี่ยมันก็จะไปอยู่กับติดกำแพงรั้วอีกบ้านหนึ่ง

เราก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องและไม่เป็นความเป็นจริง
ตึกนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีการเป็นเจ้าของมาแค่คนเดียว
ผ่านมาประมาณสามหรือสี่ทอดแล้วที่มาเป็นการก่อสร้างตึกนี้
แล้วเราก็ถามบอกว่าอ้าวอย่างนั้นถนนเส้นนี้เรามีทางสาธารณะอยู่
ในโฉนดขีดมีทางสาธารณะอยู่สี่เมตร

เขาบอกอยากได้ให้เขาไปเอาในรั้วบ้านหนึ่ง
เป็นป้ายอย่างนี้คือเป็นคดีความกันนะคะ
ไปโดนคดีดูหมินผู้อื่นซึ่งหน้า

ทางศาลหรือผู้พิพากษาเนี่ย
เขาบอกให้เรายกมือไหว้คู่กรณี

เขาก็มาเขียนป้ายตัวนี้ขึ้นมาเลย

พรุ่งนี้เขาทำป้ายสกรีนมาติดเลย

นางสาวโสรดาสายทองคนนี้ค่ะ
เพราะว่าหนีไปตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นหลังก่อเหตุนะคะ
ส่วนอาการบาดเจ็บของนางปรานีตอนนี้ออกจากไอซียูแล้ว
แต่ยังให้ปากคำอะไรไม่ได้เพราะว่าอาการยังสาหัสอยู่
ก็เป็นเรื่องของที่ดินทางสาธารณะที่ต้องเดินเข้าเดินออกอะไรแบบนี้

ที่ที่ตัวเองแบบมีเรื่องมีราวทะเลาะกันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่

จริงคนก่อเหตุก็ไปเช่าบ้านอยู่ไม่รู้ว่าเป็นบ้านตัวเองหรือเปล่าด้วยซ้ำนะ